นอกจากจะเป็นนักแสดงเป็นผู้นี่

ซึ่งหลายคนก็เมาส์บอกว่ามิกเอาพูดตรง

เออนะคะรวมไปถึงเห็นแบบนี้ ค่ะ

บอกว่านางมีแฟนแล้วรักแฟนมาก
เหอะแฟนมากประกาศบอกออกทีวี

ฉันยอมช่วงแรกก็รักช่วงหลังก็

เมาส์ไปฟังคุณมิกดีกว่านะคะ
เรื่องเป็นศิลปินแรปเปอร์คุณพ่อรับได้หรือเปล่า

ใช่ครับฝันหวานครับที่จริงแล้วผมก็พิสูจน์แล้วนะครับ
เพราะว่าในวงการแรปแล้วก็
ถ้าให้พูดตรงพ่อผมก็ไม่รู้แรปอยู่แล้ว

ศิลปินฮิปพอปสาวเยอะไหมคะ?
เอ่อถ้าตอนถ้าตอนโสด
ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มีแฟนแล้วครับ

นาดนั้นแหละเออมี น้ำคำศิลปินนะคะแต่แฟน

คนล่าสุดไม่หรอก ก่อน รักคนนี้ไงพี่แจ๊ค

ก็นี่แหละค่ะกรรมของการทำข่าวดารานี่ซะเลย